จากที่ทางพรรคก้าวไกลนำโดยคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ยไปรายงานตัวที่รัฐสภารายงานตัวเสร็จสิ้นลงพื้นที่กันทันทีเลยนะคะไปสมุทรสงครามและสมุทรสาครค่ะอากาศร้อนค่ะแต่คนไปรอต้อนรับกันเยอะมากเลยเดี๋ยวลองดูบรรยากาศกันสักนิดนึงนะคะ
อ้าวขอเสียงหน่อยค่ะทุกคน มาถึงแล้วไม่เชื่อ ใครไม่เชื่อ ให้มาถามพี่น้องชาวสมุทรสงครามดู ใช่ไม่ใช่
ให้โลกใหม่กับโลกใหม่เก่า สามารถอยู่ด้วยกันได้
อ้าวปรบมือให้น้องหมีมีกรอบหน่อยแล้ว น่ารักมากครับนี่ไงครับ ดู
อย่างของความคิดสร้างสรรค์ของพี่น้องประชาชน
ใครๆบอกว่าผมไปที่ไหน ยังไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี
ไปจับสุราก้าวหน้าก็ก้าวหน้า ไปจับเสื้อผ้าผ้าไทยผ้าไทยก็ก้าวหน้า วันนี้ลงมาสมุทรสงครามต้องขอจับมาดูให้ดูหน่อยแล้ว บอกไว้ก่อนนี่ขนาด
ไม่มีงบประมาณยังไม่ได้เข้าทำเนียบรัฐบาล เข้าทำเนียบรัฐบาลเมื่อไหร่มีงบประมาณดูแลพี่น้องชาวประมงเมื่อไหร่เต็มคาราเบลแน่นอน อืมปลาทู คือ ครับ เอามาให้

คือคนเอาของมาให้เต็มเลยของดีเมืองสมุทรสงครามสมุทรสาครอย่างนี้นะคะ
คือบรรยากาศที่ศาลากลางจังหวัดสมุทรสงครามเมื่อตอนบ่าย

เดินทางไปถึงเสียงกรี๊ดของประชาชนเนี่ยโอ้โหเยอะมากนะคะ
ก็ทั้งพื้นที่ใกล้เคียงอะไรเขาก็มากันทีเนี้ยค่ะก็คือภูมิใจที่ชาวจังหวัดสมุทรสงคราม
และพื้นที่ใกล้เคียงไม่ลืมกันคุณพิธาบอกแล้วคุณพิธาก็ยืนยันว่าจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง
ที่นี่มีชาวประมงเยอะที่ได้รับผลกระทบจากนี้ไปจะดูแลแล้วก็จะแก้ไขกฎหมายนะคะ
เรื่องของพรบประมงด้วย นายณัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์สสกรุงเทพที่ยืนอยู่ใกล้ๆ
ก็จะรับของที่ประชาชนมามอบให้ก็จะเป็นของดีของดังของสมุทรสงครามและสมุทรสาครนะคะ
ก็มีปลาทูอย่างที่เราเห็นใช่ไหมคะมีหอยมีกรอบเต็มไปหมดเลย
คุณพิธาก็เลยบอกว่าคือก่อนหน้านี้คุณพิทาหยิบจับอะไร
มันก็จะแบบควรจะก้าวหน้าก็จะแบบคนรู้จักอะไรอย่างนี้เนาะก็จะช่วยผลักดัน
คุณพิธาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะช่วยผลักดันนี่จะดีขึ้นแน่นอน
คุณพิธาบอกว่าอีกไม่ถึงยี่สิบวันก็จะเลือกนายกรัฐมนตรีกันแล้ว
ขอให้ประชาชนจับมือกันให้มั่นเดินไปสู่การเปลี่ยนแปลงร่วมกัน
อิสรภาพไม่ได้มาด้วยความบังเอิญเชื่อว่าไม่มีใครในประเทศไทย
รวมถึงสวที่จะมีสิทธิ์เลือกนายกจะไม่ปล่อยให้เสียงของประชาชนสูญเปล่า
เราตบมือดังๆยาวๆให้ผู้แทนราษฎรของคุณ และเราตบมือดังๆไปยังวุฒิสภายืนยันกับพวกเขาในเจตจำนงของพวกเรา
และขอให้ฟังเสียงของพวกเราในการที่จะเป็นส่วนหนึ่ง
การขับเคลื่อนประเทศไทยไปให้ไม่เหมือนเดิมให้
มุทรสงครามกับสมุทรสาครนี่ก้าวไกลได้สอสอนี่สมุทรสงครามนี้ได้หนึ่งคนนะฮะจากหนึ่งนะมีคนเดียวนะฮะสมุทร
ครก็ได้ทั้งสามคนเลยนะครับจากนั้นก็
ไปหารือกับกลุ่มสมาคมประมง ยี่สิบสอง จังหวัดนะฮะคุณพิธาก็ไปหารือนะครับที่หอประชุมตลาดทะเลไทยอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร
หารือกันเสร็จช่วงเย็นก็มีขึ้นรถแห่ขอบคุณชาวสมุทรสาคร
สิ้นสุดสารเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร
ก็เหมือนกับทุกที่ที่คุณพิธากับพรรคก้าวไกลไปนะ
ครับมีคนมาให้กำลังใจกันคึกคักนะฮะ
แล้วไปปราศัยขอบคุณประชาชนที่ริมเขื่อนสารเจ้าพ่อหลักเมือง
ที่เทคะแนนให้ก้าวไกลยกจังหวัด
คุณพิทายืนยันกับประชาชนอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า
แปดพักร่วมรัฐบาลในซีกของก้าวไกล
สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้อย่างแน่นอน
รวมทั้งจะได้เสียงโหวตนายก
เกินสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงด้วย
แม้จะมีความพยายามในการทำให้น้ำกลิ้งบนใบบอน
ก็คือทำให้บริษัทสื่อที่ปิดตัวไปสิบเจ็ดปี
ขัดขวางการเข้าสู่รัฐบาล
ของพักก้าวไกลแต่ขอให้ประชาชนไม่ต้องกังวล
พี่น้องไม่ต้องกังวลใจ เพราะไม่ว่าจะน้ำกลิ้งอยู่บนใบบอนก็ดี น้ำลอดอยู่ใต้ทรายก็ดี เขาบอกว่าต้องฝากลูกหลานชาวประมง และขอเรียนพวกท่านว่าหวยออกรอบนี้สามเจ็ดหกแน่นอน เพราะว่าเท่าที่ได้คุยกับวุฒิสภาแล้ว
วุฒิสภาจำนวนมาก
ก็เลือกที่จะลงคะแนน
ให้สู่อนาคตเช่นเดียวกัน

วุฒิสภาที่มีหลัก
ปรบมือให้วุฒิสภาล่วงหน้ากันเลย

เพราะว่าถ้าฟังอย่างนี้คือก้าวไกลเนี่ยเขามั่นใจว่าอีกหกสิบสี่เสียงเนี่ยจากเสียงสวให้ถึงสามเจ็ดหกเนี่ยเขาถึง

แต่วันนี้สวเนี่ยคุณเสรีสุวรรณภานนท์ที่เป็นประธานกรรมาธิการที่ตรวจสอบเรื่องหุ้นไอทีวีคุณพิ ธา ค่ะ

แต่เอาประธานและรองประธานสภาให้ผ่านไปก่อนดีไหมคะ
อันนี้จะมาถึงก่อนแล้ววันนี้มันข่าวนี้มันเข้มข้นมาก
พรุ่งนี้ก่อนใช่ไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้จับตาเดี๋ยวหลังสองทุ่มว่ากันอีกทีการเมือง ใช่